คุณผู้ชมเรื่องของการทวงหนี้
ที่จังหวัดระยองมีเจ้าหนี้นะ
โกรธลูกหนี้มากที่ไม่เอาเงินมาคืนแล้วก็โกงเงินไป
ก็เลยขึ้นป้ายประจานลูกหนี้ไว้เลย

เพราะว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กไลน์หนึ่งโซเมธิดา ไปแสงเลยนะฮะ

มีการโพสต์ภาพวิธีการทวงหนี้ที่ไม่เหมือนใครนะครับ
นี่โพสต์ไว้เมื่อวันที่สามสิบตุลาคม
เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ด นาทีโพสต์ในโลกโซเชียล
เนี่ยโกงเงินแชร์หนีหนี้วงเล็บเอยแบบนี้
แล้วก็มีภาพมีข้อความบอกเออเออยาวด้วยนะ
เออเอาสิหนีได้หนีไป
ใครอยากเห็นของจริงไปดูได้ข้างวัดโขดหิน
ไปช่วยกันถ่ายรูปนะตามหาญาติคนเฮียไม่โทร
เอาให้อายกันทั้งจังหวัดไม่ต้องมีที่ยืนบนสังคม
โกงคนอื่นไปหน้าด้านก็ไม่ต้องอยู่แบบมีความสุขแล้ว
นี่คือสิ่งที่โพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
ซึ่งภาพดังกล่าวถูกแชร์จำนวนมาก
มีทั้งเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับที่สองรูปแบบคือเออ
เนี่ยเป็นลูกหนี้โกงหนี้ไม่ยอมจ่ายหนี้ก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหเรื่องนี้ไม่น่าจะมีการประจานลูกหนี้ขนาดนี้
เพราะว่าตามกฎหมายพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้
การดูหมินการประจานการเป็นหนี้ของลูกหนี้เนี่ย

อยู่ในสังคมได้ยังไง เออนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าโอ้โหอย่าเอาไป อย่าเอามาโพสต์เลยแล้วก็ช่วยเถอะไปปลดป้ายเหล่านี้ออกเถอะ

คุณพอมาอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเอาจริงคนก็แชร์ต่อกันนะคะ
ใช่ครับเราเห็นในโลกโซเชียลเราก็อยากไปดู
โอ้โหจริงบริเวณหน้าวัดโขดหินอำเภอเมืองระยองเนี่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปที่บริเวณดังกล่าว
ไปพบว่านี่ฮะผู้หญิงคนที่กำลังปลดป้ายเนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการทวงหนี้อะไรกับเขาเลยนะ ค่ะ
เขากำลังปลดป้ายการทวงหนี้เพราะว่าป้ายนี้เนี่ย
มันมาติดอยู่ที่รั้วบ้านของเขา นะครับ
โดยนายอดิสัยคงชำนิอายุ สี่สิบเอ็ด ปีลูกชายของเจ้าของบ้าน
เปิดเผยว่าคนที่เอาป้ายมาติด

อย่าเอาหน้าบ้านเขาไปมีส่วนร่วมไปมีส่วน
เกี่ยวข้องกับการทวงหนี้ของคุณเลย
คุณอย่าเอามาติดแบบนี้ที่หน้าบ้านฉันหน้าบ้านผมนะครับ
เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่รู้จักกับคนที่มาติดป้าย
คนที่เป็นเจ้าหนี้และตัวผมเองก็ไม่รู้จักกับคนที่อยู่ในรูป
คนที่เป็นลูกหนี้คุณเชื่อไหมว่าเนี่ย
รูปหน้าของลูกหนี้ใหญ่มาก
แล้วก็เขียนข้อความว่าโกงเงินแชร์หนีหนี้ชื่อเอ่ย
แล้วก็ยังมีการทำภาพบัตรประชาชนด้วยนะ
เอาภาพบัตรประชาชนไปติดไว้ที่ป้ายตรงนี้ด้วยนะครับ
ฟังเสียงของคุณอดีศัยซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบ้านที่ตกเป็นเหยื่อ
ถูกเอาป้ายตรงนี้มาติดไว้หน้าบ้านนะครับ
แต่ไม่ได้สังเกตว่าเป็นเพราะอะไรไง
พอมาเป็นเรื่องเวลาเขาก็มาถามก็เราก็งง
เราถึงได้แกะออกภาพเนี่ยครับ แต่ไม่สมควรที่มาติดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเราเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รับรู้อะไร
คุณอดีศัยกับคนในครอบครัวก็บอกว่าไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนในป้ายเลยที่เป็นลูกหนี้นะครับ
แล้วก็ไม่เข้าใจเจตนาว่าทำไมเจ้าหนี้ถึงมาติดข้างบ้านของเขา
เพราะผู้ที่พบเห็นอาจจะเข้าใจผิดว่าผู้หญิงที่ถูกประจานในป้ายเป็นคนในบ้านของเขาหรือเปล่า
เขาก็เลยต้องรีบถอดป้ายออกนะครับ
หากเจ้าของป้ายจะมาเอาคืนก็ติดต่อได้ที่บ้านของเขาเลย
จากการสอบถามชาวบ้านในซอยทราบว่าผู้ที่นำป้ายมาติดไว้ก็คือนางสาวเอเป็นนามสมมุติแล้วกันนะฮะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาเปิดเผยว่าเป็นเจ้าของป้ายเนื่องจากถูกผู้หญิงในป้ายเนี่ยซึ่งเป็นช่างเสริมสวยที่ร่วมเล่นแชร์
โดยที่ทางเจ้าหนี้เนี่ยเป็นเจ้ามือนะมือละ สองหมื่น บาท ส่วนผู้หญิงในป้ายได้เปียร์แชร์ได้เงินไป สองหมื่น บาท แล้วก็หายตัวไป
นอกจากนี้ยังโกงแชร์พี่สาวไปอีก สองแสน บาทด้วย ทีมข่าวของเราได้รู้จักเพื่อนบ้านได้รู้จักชาวบ้าน
ก็ตามไปหานางสาวเอ นางสาวเอนะครับ เปิดเผยกับทีมข่าวเหมือนกัน
บอกว่าตอนนี้พี่สาวได้แจ้งความไว้แล้วที่สพมาพตาพุธนะครับเรื่องของการโกงแชร์พี่สาว สองแสน บาท
ส่วนการโกงแชร์ในวงของเธอเองที่ลูกหนี้เนี่ยเปียร์แชร์ไปได้เงิน สองหมื่น บาท แล้วก็หนีแชร์ไป
ตอนนี้แจ้งความไว้แล้วแต่ตำรวจยังไม่พบตัว หมดปัญญาติดตามเพราะโทรศัพท์เนี่ยก็ปิดมือถือไปบล็อก เฟซบุ๊ก บล็อก ไลน์
ก็เลยต้องตัดสินใจทำป้ายมาติดแล้วก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ค เพื่อต้องการให้นำเงินมาคืนหรือมาไกล่เกลี่ยกันตามที่เคยตกลงกันไว้
นี่นะฮะ แต่ว่าจริงๆตามข้อกฎหมายนะการขึ้นป้ายหรือว่าการดูหมิ่นประจานการเป็นหนี้ของลูกหนี้เนี่ยผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็มีความผิดโทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน ค่ะใช่
ห้าแสนบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับก็ได้นะครับ